พาไปที่ชาวสังขะจังหวัดสุรินทร์
ไปที่สุรินทร์เขามีงานยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะ
งานนี้นี่ไฮไลท์ก็อยู่ที่การตำข้าวลีลา
เป็นการแข่งขันกันใครจะวาดลวดลายลีลาได้ดูเด็ดเผ็ดมันกว่ากัน
บอกเลยว่างานนี้แซ่บไม่มีใครยอมใคร

เออใครนะคะมีลีลาแซ่บแค่ไหนดุเด็ดอย่างไรนะคะ
เอามาอวดกันเดี๋ยวให้ดูก่อนว่านี่แต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะ
เขาก็เป็นตัวแทนของแต่ละตำบลในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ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

ออกแบบการแสดงออกแบบลีลากันแบบไหนก็มากันเลยนะคะ
เพราะว่ากติกาก็คือว่าในเวลาสิบนาทีใครตำข้าวเปลือกได้หมด
หรือว่าได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะได้รับเกียรติบัตรได้รับเงินรางวัลไปเลยนะคะ
ครับเห็นรางวัลแบบนี้ก็เลยมามากันเต็มเลยค่ะ
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่สำคัญนี่ลีลา เดี๋ยวนะดิฉันว่าการตำข้าวคงไม่สำคัญเท่าลีลาแล้วล่ะกติกาเนี่ย
ถูกต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีคะแนนหลายส่วน
จากเรื่องของตำข้าวได้เยอะได้มากแล้วเนี่ยนะคะกองเชียร์ก็ต้องมาเชียร์กันด้วย
กองเชียร์เยอะกองเชียร์สนุกสนานก็จะมีคะแนนพิเศษจากกรรมการให้ด้วยนะคะ
อย่างทางเทศบาลตำบลสังขะก็มาชุดเงาะป่าเออนะคะเหมือนกับหลายๆทีมที่ก็ใส่ชุดไทยนะคะ
มาโยกย้ายสายสะโพกเต้นรำกันสนุกสนานออกแรงกันสุดเหวี่ยงไม่น้อยหน้าบางคนก็สาย
ย่อสายโยมาให้หมด ใครมีหน้าที่ตำก็ตำไปใครเต้นก็เต้นกันไป ถูกต้อง
ตำทั้งเต้นได้ไหมคะดิฉันอยาก ได้ ถูกได้เลยเอาเรียกว่า สองอย่างเลย
น่าลองนะน่าสนุกนะ จัดหนักเลยค่ะ งานนี้ก็สนุกสนานคึกคักแล้วก็มีคนให้ความสนใจมาก
แต่สำคัญนี่เลยนี่นะคะก็เป็นการจัดสู่ขวัญข้าวประจำปีก็ต้องมีปราสาทข้าวแบบนี้แหละ
ไฮไลท์ก็คือการรำลึกถึงพระคุณพระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะบูชาหลักเมือง
และพิธีขอขวัญพระคุณข้าวครั้งที่หกประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
งานนี้ก็จัดขึ้นโดยอำเภอสังขะเพื่ออนุรักษ์สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น
ชาวสังขะเนี่ยเขามีหลากหลายภาษาหลากหลายวัฒนธรรมนะคะ
เป็นอีกพื้นที่หนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ภายในงานก็มีแห่ขบวนรถขวัญข้าว
ตกแต่งด้วยพืชผักผลไม้สวยงามแล้วก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อป
เสริมรายได้ให้ชุมชนด้วย แต่อยากรู้นะใครได้รางวัลเนี่ย ครับ เออ
ผมว่านี่แหละเงาะป่านี่แหละถ้าเป็นผมเป็นกรรมการ
ก็ลงทุนนะดูแต่งตัวเป็นง้อป่าตากแดดตำข้าวจนตัวดำหมดแล้วนะ
เออเขาทาตัวไม่ได้ดำธรรมชาติ